ร่วมกันสืบสารประเพณียี่สิบสองคลองสิบสี่จ้า
อ่าคำนี้เนี่ยได้ยินกันบ่อย
โดยเฉพาะชาวอีสานก็จะมีการจัดงานบุญนะคะ
เป็นไปตามประเพณีที่สืบทอดกันมา
อย่างที่นี่ชาวบ้านตลาดประดูกตะบนกระชอน

เขาจัดงานหนึ่งในยี่สิบสองคลองสิบสี่คืองานบุญภเวทค่ะ
เขาแห่บุญภเวทเข้าเมืองว่ากันว่าจัดขึ้นมาก็มีการอัญเชิญพระเวสสันดรพระนางมัตซี
พร้อมกับเท่าชูชกกัณหาชาลีต้องเดินมาในขบวนถึงจะเป็นบุญภเวทของแท้
และยังมีคณะนางรำเนี่ยซึ่งเป็นชาวบ้านนี่แหละแต่งตัวสวยกันมา
คุณลุงคุณป้าก็มากันหมดเลยนะคะไฮไลท์ของงานนี้นะคะก็คือชาวบ้านได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ขี่ม้ามาร่วมในขบวนแห่ผ้าพเวทด้วย
ม้าก็อลังการเออพระสงฆ์ท่านก็นั่งมาอย่างสง่างามนะคะแห่กันไปแห่กันไปค่อยไปค่อยไป
ไปถึงวัดแล้วค่ะก็ไปร่วมกันทำบุญแล้วก็ฟังเทศมหาชาติ
ว่ากันว่าเทศมหาชาตินี่แหละเป็นสิ่งที่ควรจะได้ฟังกันในชาตินี้
เกิดมาต้องได้ฟังเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าบุญภเวทหรือบุญภเวทเนี่ยนะคะก็คือหมายถึงบุญพระเวสสันดร
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญมหาชาติของชาวอีสานนะคะเป็นการฟังเทศที่ถือว่ามีกุศลอย่างสูง
เขาบอกว่าถ้าใครนะฟังครบทั้งสิบสามกันนี่ถือว่าโอ้โหเป็นบุญสูงสุดเลยทีเดียวนะคะ
ดังนั้นเขาก็เลยจัดสืบทอดกันมาในเดือนสี่ของทุกปีก็ถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่ดีงาม
แล้วก็ยังเสริมสร้างความรักความสามัคคีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชนด้วย
แล้วก็เคยได้แต่งตัวเป็นกัณหาชาลีด้วย

เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะ เห็นกันแบบนี้ ใช่ค่ะ
เป็นขบวนย้ายใหญ่ชาวบ้านเขาก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
เอาจริงนะมันเป็นเหมือนกับเป็นการ
ชาวบ้านเนี่ยได้แสดงออกถึงความรักสมัครสมาธิสามัคคีจริง